จังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดจัดงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคมนี้ ที่บริเวณลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด บึงพลาญชัย
นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดเผยว่าในปีนี้จะมีการถ่ายทอดสัญญาณสดการจัดงานทางโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ต่างๆ
เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศและทั่วโลกได้รับชมประเพณีอันงดงามอย่างทั่วถึง และให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับงานประเพณีบุญผะเหวดของจังหวัดร้อยเอ็ด
นั่นคือร่วมฟังเทศคาถาพันธ์และเทศมหาชาติ สิบสาม กัน
ในปีนี้มีขบวนแห่กันจอบกันหลอน โดยกำหนดให้ประชาชนต้องลงทะเบียนแจ้งจองกันจอบกันหลอนที่จะนำมาร่วมถวายในงาน เพื่อเป็นการลดความแออัดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ส่วนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าพักในพื้นที่ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม ทางจังหวัดจะมีการมอบรวงข้าวมงคลให้แก่นักท่องเที่ยวด้วย